ส่วนประเด็นเรื่องนี้ค่ะเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมากในกรุงเทพมหานครนะคะ
หลังจากที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนกรณีที่มีฝนตกหนัก
แล้วก็เลยเกิดน้ำท่วมในย่านบางเขนเมื่อหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ
ท่านก็ให้ยอมรับกับสื่อมวลชนบอกว่าน้ำท่วมระบายไม่ทัน
เพราะว่าหากุญแจเปิดเครื่องสูบน้ำไม่เจอ
ก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันตามมา
เพราะฉะนั้นประชาชนสามารถไปร้องต่อสารปกครองได้
ติดตามประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
หลังมีฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมหลายจุด
ทั้งบริเวณวงเวียนหลักสี่ รามอินทรา แจ้งวัฒนะ

น้ำท่วมสูงเป็นวงกว้างประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร
และต้องใช้เวลาระบายน้ำร่วมสองชั่วโมง
ต่อมาพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาระบบระบายน้ำ
โดยเปิดเผยสาเหตุถึงน้ำท่วมว่า
เนื่องจากบริเวณถนนวิภาวดี
เป็นจุดที่มีโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดง
ทำให้กีดขวางการระบายน้ำของคูน้ำ
ตามแนวถนนวิภาวดีรังสิต
ส่งผลให้ประสิทธิภาพการระบายน้ำลดลง
ส่วนที่เป็นประเด็นกรณีที่เกิดน้ำท่วมขัง

สาเหตุเกิดจากผู้รับเหมาที่ดำเนินการก่อสร้าง

ยังไม่ได้ส่งมอบงานให้กับกอทม.
ทำให้เจ้าหน้าที่กอทมไม่มีกุญแจเปิดเครื่องสูบน้ำ
เรื่องที่เกิดขึ้นได้กำชับให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง

เพราะปัญหาลักษณะดังกล่าวไม่ควรเกิดขึ้น
ยอมรับเป็นความผิดของกอทม.
ทางผู้ก่อสร้างเนี่ยยังไม่ได้มอบ ยังไม่ได้ส่งมอบงานให้กับกรุงเทพ
ว่าเขาเอากุญแจไปด้วยหากุญแจไม่เจอ

ขณะนี้เนี่ยบอกไม่รับกุญแจไว้หลายอันเลย

ไม่ใช่คนถือกุญแจไปเมาอยู่ไหน

ยังไม่ได้
แต่เหมือนว่าคำชี้แจงจากท่านผู้ว่า
กลับยิ่งสร้างความสงวนให้ประชาชนมากขึ้น
ล่าสุดนายเดชากิติวิทยานันท์
นายความชื่อดังเจ้าของเพจเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์

กล่าวถึงกรณีที่ผู้ว่ากอทมออกมายอมรับว่าน้ำท่วม
เพราะหากุญแจเปิดเครื่องสูบน้ำไม่ได้

รวมถึงบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้า
ผู้ดูแลพื้นที่และเก็บกุญแจไว้
ต้องร่วมรับผิดกับกอทมด้วย
โดยประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
สามารถฟ้องกอทมต่อสารปกครองได้
ตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่

เครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมถือเป็นเครื่องมือสำคัญ
หากกรุงเทพมหานครหากุญแจไม่เจอ

กรุงเทพมหานครต้องรับผิดในความเสียหาย
ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน

นอกจากนี้บริษัทผู้รับเหมา
ก่อสร้างรถไฟฟ้าบริเวณที่เกิดเหตุ
เป็นคนดูแลพื้นที่และเก็บกุญแจไว้

ก็ต้องร่วมรับผิดกับกรุงเทพมหานคร
พี่น้องประชาชนในเขตบางเขน
ถ้าได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม
เพราะกรุงเทพมหานครหากุญแจไม่เจอเนี่ยนะครับ ก็สามารถฟ้องต่อศาลปกครอง ทนายเดชายังทิ้งท้ายด้วยว่า เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับกทม.

เรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้น
มิฉะนั้นน้ำคงท่วมกรุงเทพกันทั่วหน้า
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน